โปรเหมาเหมาฮะ โปรเหมาเหมา ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ ยังไงอืม
โปรเหมาที่หมอชิดนี่จะใกล้เทศกาลเดินทางแล้วนะ
ไอ้ขาไปเนี่ยไม่เท่าไหร่เ ดี๋ยวไอ้ขากลับเนี่ย อ่า
ไอ้ขากลับจากภูมิลำเนาเนี่ยนะครับจะมีโปรเหมา
แต่นี่พี่เขาโดนตั้งแต่ยังไม่ถึงเทศกาลเลย
มาจากไหนมาจากต่างจังหวัดมาถึงหมอชิดเสร็จปั๊บจะไปกิ่งแก้วสมุทรปราการ
คุณผู้ชมเคยนั่งจากหมอชิดหรือลาดพร้าวหรือแถวนี้
ไปกิ่งแก้วสมุทรประการเท่าไหร่ครับพี่เขาโดนไปพันสอง โอ้
แท็กซี่นะครับแท็กซี่แท็กซี่บอกว่า
วินมอไซค์เรียกเก็บตังค์กับหลานผมที่มาจากบ้านนอกเนี่ยพันสอง
มาจ่ายให้แท็กซี่สี่ร้อยอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมอยากจะถามสังคมว่า
ถ้าลูกหลานพวกคุณกลับจากมาจากบ้านนอกเนี่ยมารีดไถไป
พวกคุณดีใจไหมแล้วตังค์พันสองนี่มันกินตลอดชีวิตพวกคุณเลยไหม
แรงนะครับตังค์พันสองมันกินตลอดชีวิตพวกคุณเลยไหม
หลอกกันได้ทำกันได้คนมาจากต่างจังหวัด
มาโพสต์เอาไว้ข้อมูลบอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ขนส่งรบกวนอีกทีนะ
นะครับหมอชิดไปกิ่งแก้ว ค่ารถพันสองอะนะครับ
คุณผู้ชมบอกมาหน่อยนะใครเคยนั่งนะเนี่ยระยะประมาณนี้เท่าไหร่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
มาถึงสถานีขนส่งหมอชิดตีห้ากว่า
แล้วจะไปกิ่งแก้วจนมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเดินมา
เนี่ยค่าโดยสารพันสองมันทำไมแพงอะ

มันต้องข้ามจากกรุงเทพมหานครไปสมุทรปราการเนี่ย

ด้วยความไม่รู้เข้ามาจากต่างจังหวัด

เออยังไงโอ้โหมาแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
พันสองเท่านั้นแหละครับญาติญาติเขาไม่ยอม
ก็เลยบอกโชเฟอร์แท็กซี่ลดหน่อย
ลดลงเถอะจาก พันสองร้อย เนี่ยนะ
ก็ขอให้ ลดลงมา
คุณจะลดเท่าไหร่เขามากันสี่ร้อยห้าสิบครับคุณผู้ชม
ที่เคยมาเนี่ยกดมิเตอร์มาสี่ร้อยห้าสิบ
โชเฟอร์บอกว่าอ๋อรถไม่ได้หรอกแล้วคืนไม่ได้หรอก
ทำไมอะผมจ่ายเงินให้กับวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วงงไหม ฮะ
มันเกี่ยวอะไร อะ อ่า อ่าอ่าอ่างงงงง
คือคุณผู้ชมฮะ โชเฟอร์แท็กซี่เขาบอกว่า
เขารับเงินพันสองมาจากผู้โดยสาร
แล้วก็เอาไปจ่ายให้ วินมอเตอร์ไซค์แล้ว
ทำกันเป็นขบวนการไงมาเฟียไง มาเฟียไง อาอ๋อ
แล้วเองไปเรียกค่าอย่างนี้แล้วเอาตังค์มา
พี่แท็กซี่ได้สี่ ร้อย โอ้ พี่พี่ได้ถูกกว่ากดมิเตอร์ ธรรมดา อีกผมอยากจะถามสังคม ว่า ถ้าลูกหลานทุกคนกลับ จาก

เป็นขบวนการในหมอชิดแล้วผมย้ำเลยนะย้ำเลยนะ
ว่าเดี๋ยวขาเข้าเนี่ยหลังเทศกาลปีใหม่เนี่ยไอ้แบบนี้จะเยอะ
ไปยืนกันหน่อยพี่ขนส่งไปยืนกันหน่อยไปยืนให้มันกลัวกันหน่อย
ถ้ามันกลัวแสดงว่าท่านยังมีอำนาจในการดูแลความทุกข์ความสุขให้กับประชาชนอยู่
โอ้โหนี่ผมลองกดในแอปพลิเคชันเรียกรถอะ
ถ้าจากหมอชิดไปกิ่งแก้วไม่เกิน

เออนี่พันสอง แต่จ่ายให้วินมอเตอร์ไซค์ก่อน เออ